เราก็กินอิ่มแล้วไปเปิดทรัพย์รับโชคก่อนแล้ว
ไปหลายต่อหลายที่ก็แล้วได้เวลาแล้วค่ะ
ได้เวลาของการไปเสี่ยงดวงกัน
พาคุณผู้ชมไปสอดส่องเสาะแสวงหา
โอ้โหเอาไปดูไปดูที่นี่ชาวบ้านเขาไปกันเยอะนะเนี่ย
วัดน้ำคอกใหม่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง
บริเวณนี้นะคะเป็นเหมือนจุดศูนย์รวมของบรรดานักเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค
ที่เขาพากันมากราบไหว้ต้นตะเคียนค่ะคุณ
เนี่ยค่ะหลังจากที่มีข่าวว่ามีคนได้โชคได้ลาบจากตะเคียนต้นนี้ไปแล้ว
บางคนถึงขั้นนำเครื่องเส้นไหว้ต่างมาถวายกันเลยนะ
บางคนก็นำทูบนำเทียนมาด้วยมากราบไหว้
จะได้ทาได้เยอะหน่อยเต็มไม้เต็มมือ
ผู้สื่อข่าวของเราไปสอบถามชาวบ้านมาก็คือคุณออนอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวบ้านตำบลน้ำคอก
ที่มากราบไหว้ต้นตะเคียนเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่า
จะทราบนะว่าที่วัดนี้มีต้นตะเคียนมาวางไว้ด้วย

ซึ่งก่อนจะมากราบไหว้เนี่ยตัวเองเคยฝันนะ

แล้วงวดที่ผ่านมานี่ดวงดีมากเลยถูกรางวัลมาแบบกรุบกริบ

งวดนี้พอทราบว่าเฮ้ยที่วัดแห่งนี้มีต้นตะเคียนอยู่นะ
ก็เลยเอาล่ะได้จังหวะดีมากราบไหว้ขอพรก็ละกัน
จะได้มาขอเลขเด็ดกลับไป
หลังจากที่ไหว้เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ

นี่แป้งแบบนี้คุณดูวิธีการ

ค่อยบรรจงในการแบบว่าวนทาน
เพราะว่า มองแบบนี้แล้วก็เหมือนเขามาเขียนมาวาดรูปอะไรกันนะ อ๋อเป็นงานศิลปะ อ่าค่อยๆคุณดูวิธีการ เป็นเป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งอะสองรูปนี่ต้องใช้มือทั้งห้านิ้วเรียงที่ติดกันแล้วก็รูปถูๆทาๆไป น้องใบตอง
เห็นเขาว่าชาวบ้านเข้ามากันเยอะถูไปถูมาเห็นถกเถียงกันว่าเลขนั้นเลขนี้อะไรยังไง เออเออดิฉันว่าดิฉันก็เห็นแล้วแต่ดิฉันไม่แน่ใจเดี๋ยว

มามีตั้งแต่เลขศูนย์ยันเลขเก้าครบทุกเลขแล้วครับ ก็สิบตัวเลขอะแต่ว่ารางวัลที่หนึ่งมีแค่หกเลข
ตัวหกตัวไม่ใช่หกเลขด้วย
สรุปเลยละกันใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคุณผู้ชมนะ
ถูกต้องแล้วอันนี้ก็พาไปดูบรรยากาศ

เขาไปขอเลขเขาทำกันยังไงเขาคุยกันยังไงอะไรบ้าง
ฟังทันก็ทันฟังไม่ทันก็ไม่ทัน